เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องช็อกวงการบันเทิง

เมื่อวานนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัด เชียงใหม่นั่นเอง ค่ะคุณ
หลายคนคงได้ติดตามจากภาพข่าว
ที่ลงกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เกิดประสบปฏิเหตุขับรถตกคู่เมืองนั่นเอง
ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
คือจากคลิปเนี่ยหลายคนคงได้ติดตามกันแล้วก็
มันมีการเฉียวชนกันก่อนที่รถจะตกลงไปที่คู่เมืองนั่นเองนะคะ
ทำให้คุณโจ้สุภกิจซึ่งอยู่ในรถมาด้วยเสียชีวิตทันทีค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยื้อชีวิตของเธอไม่ได้นะคะ
เธอเสียชีวิตในช่วงเวลาตีห้าสามสิบนาทีของวันนี้นั่นเองค่ะ
เพื่อนในวงการบันเทิงก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจนะคะ
และบันเทิงไทยรัฐเองก็ได้พยายามติดต่อไปหาคุณเจนี่ปานันค่ะ
เสื้อสีเขียวนี้นะคะคุณเจนนี่เองก็เป็นพิธีกรร่วมกันในรายการ
ทำพิธีกรด้วยกันพยายามติดต่อกันแล้วนะคะ
แต่ว่าเจนนี่เองก็อยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วก็ช็อกด้วยค่ะ
ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะเจนนี่เสียใจมาก
เพราะว่าเพิ่งจะเที่ยวกันที่เชียงใหม่ด้วยกัน
ทริปเชียงใหม่มีดาราหลายคนเดินทางไปด้วยกัน
แล้วเธอก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรด้วยค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายวันนี้นะคะที่แผนกรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
มีลูกพี่ลูกน้องของคุณเซนติเมตรค่ะได้เดินทางมาขอรับศพ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายคือคุณโจ้สุภกิจอายุสามสิบปีค่ะ

คุณพ่อก็ได้มาขอติดต่อรับศพลูกชายไปบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพมหานครแล้วนั่นเองค่ะ
เห็นในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะในอินสตราแกรมของซุปตาดาราหลายต่อหลายคนค่ะ
มีการโพสต์ไว้อาลัยแล้วก็โพสต์แสดงความคิดถึงคุณเซนติเมตร
กันหลายต่อหลายคนเลยนะคะอย่างล่าสุดเมื่อสักครู่ที่เช็คในอินสตราแกรมค่ะ
เพื่อนสนิทในการทำรายการล้นตู้ด้วยกันทั้งคุณพิษกาชัยแล้วก็คุณเจนนี่ปานันเอง
ก็มีการโพสต์ไว้อะไรแล้วก็บอกว่าไม่คิดเหมือนกัน
อย่างคุณเจนนี่เองนะคะมีการโพสต์เอาไว้ว่าไม่คิดเหมือนกันว่า
บัติเหตุที่เขาเพิ่งผ่านตาไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเขาเอง
และจะได้เห็นร่างคนที่โดนอุ้มขึ้นมาเป็นเพื่อนของเขา
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะต้องมานั่งฟังคุณหมอบอกว่าเพื่อนของเขาไม่อยู่กับเขาแล้ว
รวมไปถึงคุณพิษกาชัยค่ะมีการโพสต์เอาไว้บอกว่า
อย่างคุณเมธเองตอนที่มาทำงานด้วยกันก็เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่น่ารัก
แล้วก็พยายามจะผลักดันคุณเซนติเมตรให้อยู่ในวงการให้ทำงาน
แบบเป็นคนน่ารักให้คนนิสัยดีแบบนี้ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงคุณโจ้เองคุณพิษบอกว่าบอกเอาไว้วันที่มาส่งคุณพิษกลับกรุงเทพ
สนามบินเนี่ยค่ะบอกว่าให้คุณโจ้กลับไปด้วยกันแต่ท้ายที่สุดคุณโจ้บอกว่าขออยู่ต่อ
ก็นั่นแหละค่ะก็เกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ